ส่วนเรื่องกรณีพิพาทของเพื่อนบ้านที่มีปัญหาเรื่องที่ดินลุกล้ำกันมาแล้วก็เป็นเหตุให้มีการยิงกันจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่ายังพิจารณาอยู่ว่าจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือเปล่า
เพราะว่ากลัวจะเกิดสถานการณ์วุ่นวายขึ้น
นี่คือคดีที่นายดำรงนะคะอายุ เจ็ดสิบสอง ปีถูกยิงที่หน้าผากกับสีข้างจนเสียชีวิตในบ้านพักที่คลองสี่เอ่ออำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
แล้วก็มีญาติของเขาอีกคนนึงคือนายสุพธเนี่ยบาดเจ็บถูกทุบด้วยอาวุธปืนนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือในเอกรงอายุ สามสิบเก้า ปีก็บาดเจ็บเหมือนกัน ถูกจับกุมพร้อมกับอาวุธปืนค่ะ
ซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยมีปากเสียงกันเรื่องที่ดินบ้านที่ลุกล้ำแล้วบาน
ปลายจนถึงเกิดการชักปืนยิงใส่กันนะคะ
คนเจ็บก็พยายามเข้ามาห้ามแต่ก็ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำร้ายร่างกายนะคะ
ล่าสุดตำรวจสพคลองหลวงได้เบิกตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติม
และให้สิทธิ์เรียกทนายความร่วมฟังการสอบสวนนะคะ
ตามรายงานบอกว่าผู้ก่อเหตุยังมีอาการเครียด
แล้วก็อ้างบอกว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยมาหาเรื่องก่อนเขาก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ
ส่วนปมขัดแย้งที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่ามาจากเรื่องล้ำที่นะคะ
ทางผู้เสียหายโต้กลับบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้ำที่หรอก
แต่มันมาจากเรื่องของการที่ไม่เห็นอกเห็นใจเพื่อนบ้าน
อย่างเช่นพอผู้ก่อเหตุชอบจอดรถขวางจนไม่สามารถออกจากบ้านได้
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านอื่นเหมือนกัน นะคะ ครับ
ทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านของทั้งคู่นี่แหละค่ะ
แล้วก็พบว่าสถานที่ตั้งของบ้านเนี่ยก็คือเป็นสองหลังติดกัน
แล้วก็ถูกกั้นด้วยรั้วสังกษี
รั้วเนี่ยเอ็นเฉียงเล็กน้อยไม่เป็นแนวตรงมีการเอาลวดขึงไว้กับต้นไม้
ภรรยาของผู้ตายบอกว่ารั้วสร้างตั้งแต่ปีสี่ห้า
แต่พอปีห้าสี่น้ำมันท่วมมันพังก็เลยต้องซ่อมและสร้างใหม่
รั้วเนี่ยเอ็นไปเล็กน้อยไม่กี่เซนหรอก
แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยโวยวายมาตลอดก็มีปัญหากันเรื่องนี้ค่ะ
พอเจอน้ำท่วมปีห้าสี่มันก็เลยกลายเป็นผุเยอะแต่สังกะสีนี่ก็อย่างหนามันก็แค่ งอนไปแล้วลุงพ่อก็พยายามดึงกลับเข้ามา เอาลวดมัดเนี่ยเห็นไหมคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าพ่อไม่เคยปล่อยให้เกินที่เขาเลยโอ้ยมันแรงมากเลยสู้กันเป็นสิบสิบนาทีเลยมันวิ่งหนีมันอะไรเนี่ยนะน้องสองคนล็อกมันไม่อยู่น้าหลานอีกคน
มาช่วยกันล็อกอีกสามคนป้าก็บอกว่าป้าก็อยากจะรื้อแต่ทีนี้มันเงินมันน้อยใช่ไหมถ้าเราทำเราก็จะเดือดร้อนไหม
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หรือไม่เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดสถานการณ์วุ่นวายขึ้นนะ
ถ้าไม่เตรียมทำส่งฝากขังก็จะส่งฝากขังศาลตามขั้นตอนทันทีค่ะ